คุณผู้ชมครับเราต้องมาแสดงความยินดีปนความอิจฉาเล็ก
เล็กหรือเปล่า คุณแน่ใจเหรอว่าคุณอีสานเล็กอะ
เพราะว่ามีผู้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล สิบห้า ใบ เก้า สิบ ล้านบาท เก้าสิบ ล้านโอ้โห
ทำไมไม่เป็นสืบสกุลพันธ์ดีบ้าง
แหม นี่เอาจริงนะถ้าเกิดเป็นสืบสกุล
ไม่ต้องถึงเก้าสิบล้านแค่หกล้านนี่จะอ่านข่าวไหมคะจะอ่านข่าวอยู่ไหมคะ
เลขท้ายสองตัวผมก็ดีใจแล้วนะ
เพราะว่าเพจหนึ่งก็คือเพจของข่าวสารศรีสะเกด
เขาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะฮะ
เป็นใบหน้าเห็นดวงตาเห็นจมูกเห็นแก้ม
เราก็รู้ว่าเขากำลังยิ้มอยู่
หนุ่มมหาเศรษฐีคนใหม่อัครมหาเห็งเห็งเห็งเห็งนะฮะ
พร้อมกับข้อความว่าแฮชแท็กศรีสะเกดอีกแล้ว

งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม

จำนวน สิบห้า ใบ บ้านระหารตำบลสมออำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
อิจฉาดี อิจฉาดีแท้แต่ก็ดีใจด้วยนะฮะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นยินดีมากมายเลย

ไม่ใช่งวดสามสิบเอ็ดอะไรแบบนี้
เพราะว่าหลายคนเขาดูรายละเอียดของสลากินแบ่งรัฐบาลแบบชัดเจนเลย

ซูมไปดูเลย หลายคนก็มาตอบบอกว่าถูกแล้วนี่แหละฮะเจ้าเบิ่งวันที่ครับเบิ่งวันที่เอาถ้าเป็นงวดของ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถูกแล้ว
แล้วก็มีแม่ค้าสลากคนหนึ่งก็เข้ามาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าถูกแล้วค่ะถูกรางวัลด้วยค่ะฉันเป็นแม่ค้าสลากมันมีทั้งงวดสามสิบเอ็ดและงวดสามสิบสองของเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เนี่ยทั้งปึงที่เขาถูกสิบห้าใบแต่เราไม่มีข้อมูลอย่างอื่นของเขาเลยใช่ไหมว่าเขาได้
เขาก็จะเก็บตัวนิดนึงเงียบไว้ก่อน
ไม่เปิดเผยตัวตนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เขากลัวญาติเยอะไงคุณผู้ชม